กระบี่นี่ก็หนักเลยนะฮะที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในพื้นที่อ่าวนางนะครับ
เพราะว่าวันนี้ทางกรรมการสถานศึกษาฝ่ายผู้ปกครองนักเรียนของโรงเรียนแห่งหนึ่งนะครับ
ชื่อว่านายกระจ่างโสบุตรอายุสี่สิบหกปีเขาพาแม่ของเด็กนักเรียนชายที่อยู่ชั้นปสองแค่นั้นเอง

ไปแจ้งความกับตำรวจสพอ่าวนางจังหวัดกระบี่ให้ดำเนินคดีกับครูผู้ชายคนหนึ่ง
เป็นครูประจำชั้นปสองนะ ในข้อหากระทำอนาจารย์เด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีนะฮะ
โดยนายกระจ่างบอกว่าได้รับการร้องเรียนมาจากผู้ปกครองนักเรียนตั้งแต่ปลายเดือนธันวาคมที่ผ่านมาแล้ว
ว่าลูกชายของผู้ปกครองคนหนึ่งถูกครูประจำชั้นในโรงเรียนกระทำอนาจารย์
โดยเรียกให้เด็กไปบีบนวด ไปรูปคลำอวัยวะเพศ
แล้วก็ให้อมอวัยวะเพศเพื่อสำเร็จความไคร้ให้
เกิดขึ้นทั้งในห้องเรียนและบ้านพักครู อืม
พฤติกรรมที่สอบถามจากเด็ก ทำให้ทราบว่าครูเนี่ย
จะทำในช่วงที่กำลังอยู่ในเวลาทำการเรียนการสอนนี่แหละ
ให้เด็กเนี่ยเข้าไปสำเร็จความไคร้ที่ใต้โต๊ะครูที่อยู่หน้าห้อง
จุดนั้นเด็กคนอื่นไม่เห็นมันจะบังตาอยู่
บางรายก็ถูกพาไปกระทำที่บ้านพักครูในขณะที่เด็กไปเรียนพิเศษที่บ้านพักครู
นายกระจ่างบอกว่าหลังจากทราบเรื่องตั้งแต่ปลายเดือนธันวาคมนะ
ก็พยายามสืบหาข้อมูลจากผู้ปกครองหลายคน พบว่ายังมีเด็กอีกแปดรายนะ
ที่ผู้ปกครองเขาเล่าเหตุการณ์ตรงกันเลย อืม
บอกว่าลูกของแต่ละคนถูกทำอนาจารย์โดยครูคนนี้ลักษณะเดียวกัน
เด็กทั้งหมดที่ถูกกระทำอนาจารย์เป็นเด็กผู้ชายทั้งหมดปัจจุบันเรียนอยู่ปสองกับปสามโรงเรียนเดียวกัน
บางคนถูกทำคนเดียวมากกว่ายี่สิบครั้ง บางคนก็ถูกสี่ห้าครั้ง
ทีนี้เด็กแต่ละคนที่โดนกระทำเนี่ยครับมีบางเด็กที่โดนกระทำเฉพาะในห้องเรียน
มีบางเด็กโดนทั้งในห้องเรียนและก็ที่บ้านเช่า นะครับ
ลักษณะคือ ถ้าเป็นโรงเรียนเนี่ย โต๊ะของครูนะครับ
มันจะมีที่กั้นอยู่นะครับทีนี้ถ้าถ้าเกิดว่าเราอยู่ด้านหน้าของคุณครูเนี่ย
เราจะไม่เห็นเด็กเลยแต่ถ้าจะเห็นว่าเด็กอยู่ข้างล่าง
ก็เราต้องมาอยู่ข้างหลังข้างหลังคุณครูเพราะว่าจะมีที่กั้นอยู่
ทีนี้ครูก็จะเรียกเด็กมานั่งตรงหว่างขาเนี่ยครับ
ก็จะให้เด็กบีบคือบีบนวดมาแล้วก็จะให้เด็กคือเอามือเด็กอะ
เพราะว่าผมจะถามเด็กทุกครั้งว่าเวลาครูให้ทำเนี่ย
คือในผ้าหรือนอกผ้า เด็กก็จะบอกว่าคือในผ้าทุกครั้ง
โห คือไม่ใช่เด็กคนเดียวไง หลายคนแล้วโดนกันหลายครั้งอะ
แล้วพฤติกรรมตรงกันด้วยใช่ไหมคือครูคนนี้เนี่ย
ถ้าเป็นแบบนี้จริงนี่นะโอ้โหแสดงว่า
ความผิดปกติทางเพศเนี่ยหนักมากใช่ไหม แล้วเด็กปสองคือเด็กมากอะ
คุณภาคภูมิใช่แล้วเขาจะจำไปตลอดชีวิตของเขาเนี่ย
ใช่ไหมจะไปต้องไปโอ้โหช่วยเหลือเยียวยาจิตใจกันหนักเลย
นะครับทีนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นมันอย่างนี้ฮะ
คือนายกระจ่างเนี่ยบอกว่า คือนายกระจ่างนี่เขาเป็นกรรมการสถานศึกษาฝ่ายผู้ปกครองนักเรียนของโรงเรียนแห่งนี้นะ
ผู้ปกครองเขาเลยมาขอความช่วยเหลือ บอกว่าก่อนหน้านี้พ่อกับแม่ของเด็กนักเรียนที่ถูกกระทำเนี่ย
เคยเอาเรื่องไปร้องเรียนอย่างผู้อำนวยการโรงเรียนแล้วเพื่อให้ดำเนินการเอาผิดกับครูคนนี้
แต่เรื่องมันเงียบฮะ พอพ่อกับแม่ของเด็กรู้ว่านายกระจ่างเป็นกรรมการสถานศึกษา
ก็เลยเอาเรื่องมาปรึกษาพอตรวจสอบสอบถามเด็กจนทราบข้อเท็จจริงอย่างแน่ชัดแล้ว
ก็เลยพากันมาแจ้งความ โดยเมื่อยี่สิบเจ็ดธันวาคมที่ผ่านมา
มีผู้ปกครองของเด็กชายอายุเก้าขวบที่อยู่ปสาม มาแจ้งความไว้ก่อนแล้วหนึ่งคน
แม่ของเด็กชายวัยแปดขวบนักเรียนชั้นปสองที่มาแจ้งความวันนี้บอกว่า
รู้เรื่องที่เกิดขึ้นกับลูกชายเมื่อวานนี้ลูกชายมาเล่าให้ฟังว่าถูกครูกระทำอนาจารย์จริง
ซึ่งครูผู้ก่อเหตุเป็นครูผู้ช่วยสอนวิชาคณิตศาสตร์ และเพิ่งสอนประจำชั้นป สองได้ประมาณปีเศษ
โดยใช้ให้ลูกชายไปบีบนวดไปรูปคลำอวัยวเพศ และสำเร็จความไคร้ด้วยปาก
ถูกครูทำลักษณะแบบนี้มาแล้วสี่ครั้งบางครั้งพอทำเสร็จก็ให้เงินสิบบาท
แล้วก็บอกว่าห้ามบอกเรื่องนี้กับใคร แต่ทีนี้ปัญหามันเกิดขึ้นกับเด็กทันทีด้วย
ตัวแค่เนี้ย ใช่เด็กมากค่ะโอ้โห แม่บอกว่าลูกชายเนี่ย
ก่อนหน้านี้เรียนดีเลยนะ ตอนอยู่ปหนึ่งเรียนได้สอบได้ที่สามของห้องอะ
พอขึ้นมาอยู่ปสองมาอยู่ห้องกับครูคนนี้ ผลการเรียนตกลงอย่างน่าใจหาย
เพราะฉะนั้นต้องการให้ทางโรงเรียนออกมาแสดงความรับผิดชอบและเอาผิดกับครูคนนี้
ครูสั่งว่าห้ามไปบอกพ่อแม่แล้วก็ห้ามไปพูดกับใครอะค่ะ
แล้วในส่วนของน้องเนี่ยปกติน้องเป็น
คนเรียนดีหรือว่า น้องเป็นคนเรียนเรียนดีนะคะ แต่พอมา
แล้วคุณแม่ทราบเรื่องนี้ได้ยังไง
ทราบจาก กรรมการโรงเรียนนะคะ แล้วก็เพิ่งทราบเมื่อวานด้วย
พอทราบแล้วเราก็เราก็ต้องการที่จะดำเนินคดี
ใช่ค่ะ แล้วนอกจากดำเนินคดีแล้วเนี่ย
คุณแม่อยากให้ทางโรงเรียน ดำเนินการ

น่าจะให้ ครูน่าจะ
สินใจให้ถึงที่สุดนะ มันมัน
มันไม่ใช่เด็กแค่คนสองคนนะคะ เสียใจ ตั้งที่เราไว้วางใจครูมากแล้วก็ครูมาทำอย่างนั้นกับลูก มันมันมันไม่ใช่ มันไม่ใช่เป็นนิสัยของไม่เป็นของชาตินะคะ
พันตรวจเอกชาวลิศเพชรศรีเปียภูมิกับการสพอาวนางบอกว่า
คดีนี้ถือว่าเป็นคดีที่ละเอียดอ่อนมากนะครับ
เนื่องจากผู้เสียหายเป็นเด็กชายที่อยู่ในอายุช่วง แปดถึงเก้า ปีเท่านั้น
กำชับให้พนักงานสอบสวนทำสำนวนคดีอย่างรอบครอบรัดกลุ่ม
เดี๋ยวจะต้องพาเด็กผู้เสียหายไปสอบปากคำต่อหน้าเจ้าหน้าที่สหวิชาชีพและอายการ
ยืนยันว่าเรื่องนี้จะให้ความเป็นธรรมอย่างแน่นอนกับทุกฝ่ายนะฮะ
แต่เบื้องต้นจากข้อมูลของผู้ปกครองแล้วก็เด็กเนี่ย พบว่าครูคนนี้เข้าข่ายทำความผิด
ฐานกระทำอนาจารย์เด็กอายุต่ำกว่าสิบห้าปี ส่วนจะมีข้อหาอื่นเพิ่มหรือไม่
เดี๋ยวก็ต้องสอบสวนสืบสวนเพิ่มเติมนะฮะ